ประเด็นที่เป็นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐอีกหนึ่งประเด็นครับ
ช่างรับเหมาฆ่าตัวหินเจียปาดข้อมือน้อยใจเมียหอบลูกหนี
โดยนายสง่าชุ่มใจอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตใต้ถุนสาราการประเรียน
ที่วัดบ้านพาดหมู่แปดตำบลสนามชัยอำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยา
ในสภาพมีบาดแผลชะกันบริเวณข้อมือซ้าย
บอกว่าถูกปาดไปถึงเส้นเลือดใหญ่

ใกล้กันมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่อง

แพทย์เวรโรงพยาบาลบางไซคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง
พัชราไกรอักษรอายุสามสิบเก้าปีภรรยาเล่าว่า
สามีทำงานเป็นช่างก่อสร้างซุ้มประตูวัด
ปกติสามีชอบดื่มสุราแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำ

เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกชาย
ก็เลยหนีไปขออาศัยบ้านญาติแล้วพาลูกไปด้วย
พาลูกหนีไปด้วยแต่เมื่อกลับห้องในช่วงเช้า
เคาะประตูเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
พอส่องเข้าไปดูทางหน้าต่างก็ตกใจสิฮะ
พบสามีนอนจมกองเลือด
จึงแจ้งเจ้าอาวาสช่วยเปิดประตูแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ

สง่าเนี่ยนะครับสองประเด็นนะที่คาดคือหนึ่ง
อาจจะนำเครื่องตัดหินเจียมาตรวจสอบแล้วก็เปิดไว้
และปรากฏว่านายสง่าชอบดื่มสุราอาจจะเมาอยู่ในช่วงนั้น
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุเครื่องเจียร์แล้วก็หินเจีย
พลาดตัดข้อมือซ้ายจนเกือบขาดแล้วก็เสียชีวิต
หรือสองอาจจะตั้งใจฆ่าตัวตาย
ทำร้ายตัวเองเพื่อประชดภรรยาที่หนีไปกับลูกนะครับ